ต้นเรื่องเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากผู้หญิงสองฝั่งที่เขาไม่ชอบขี้หน้ากัน
นัดมาเคลียร์กันมันไม่จบคุณลามไปถึงไปบอกฝั่งผู้ชายของแต่ละคู่คือไปบอกแฟนแหละ
ทีนี้พอมาเจออีกรอบนึงมันกลายเป็นเรื่องนี้เลยค่ะ
ด้านหลังนี่โอ้โห ปืนก็มาระเบิดก็มี โอ้โหเจ็บไปอีกฮะ
ใช่ค่ะดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะจังหวะที่เกิดเหตุผู้หญิงตบกันค่ะ
เคกล้องมันก็เหมือนกันเลยเกิดเออ บึมบัมซัมเบ้กันไป ร้อย เออมุดมุดมุด ดูสิคุณ คุณได้ยินเสียงไหมคนที่ถ่ายเหมือนกับ

กลุ่มคนที่ถ่ายก็เชียร์อยู่หน้าบึ้มบั้มซัมบี้กันไปสนุกสนานกันไป
คุณผู้ชมมันมีหลายจังหวะนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลางถนนแล้วก็ลากกันมาขอบทางแบบนี้
คลิปยาวเหมือนกันแต่เป็นความรุนแรงนะฮะ
สนับสนุนนะคะแต่บอกก่อนว่าเนี่ยหยุมหัวกันในชุดนอน
คือชุดที่สีอ่อนเนี่ยอันนี้ก็มาลุกขึ้นยืนแล้วนะ
อันนี้ตอนที่กลางถนนนะ ฮะ ใช่ ค่ะ
ฝั่งชุดสีอ่อนเนี่ยนะคะอายุสิบหกปีเขาเรียกว่ากลุ่มพระประแดงคุณ
มากันสองคน อีกฝั่งหนึ่งคือชุด สีชมพู นั่นน่ะครับอะแล้วจะคุยกัน

กลุ่มนี้ค่ะคนเสื้อสีชมพูชื่อมุก
ปรากฏว่าโอ้โห มากันแบบนี้นี่เขาบอกว่ากลุ่มกลุ่มเด็ก
ไม่ใช่พระรามสามกลุ่มบางประกอบคุณ
สาเหตุที่เขาทะเลาะกันเนี่ยไม่ชอบขี้หน้ากัน
ใช่ฮะเพราะว่าผู้หญิงไอ้ชุดนอนสีเขียวขาวเนี่ย
บอกแบบนี้บอกว่าฝั่งนั้นไม่ชอบฉันหาว่าฉันเป็นสก๊อย
ทีนี้พอด่ากันไปด่ากันมาก็เลยมาทะเลาะกัน

ใช่ก็ถึงบอกไงว่าเคลียร์กันไม่ลงตัว

แล้วมาอีกทีหนึ่งสี่ทุ่มเคลียร์อีกรอบนึง
ตบกันนัวแล้วเรียกแฟนนุ่มของแต่ละฝ่ายมาช่วยด้วย
แต่ไอ้จังหวะนี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
ที่มันมีการยิงมีการปาระเบิดแล้วก็มีคนเจ็บ
นั่นก็คือนายปัญญาธรรมจัญญางาม
คนเสื้อสีเหลืองที่นอนอยู่นั่นนะคะ

แขนซ้ายอีกสี่แผลเป็นแปดแผล
เขาบอกว่าคือเรื่องของเรื่องมันคือผู้หญิงตบกัน
ผมอะผมมาดูแฟนแล้วสักพักนะผู้ชายก็มากันเต็มเลย
นี่คนเจ็บฝั่งนึงแล้วนะดูอีกคนนึงค่ะ
คือนายสนใจคุณแก้วอายุสามสิบปี
อีกรายนึงเขาก็โดนยิงเข้าที่บริเวณข้อศอก
นอนร้องโอดโอยคนเสื้อชมพูคนนี้
กู้ภัยก็ต้องประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้เราถามฝั่งผู้หญิงก่อน
ผู้หญิงต้นเรื่องที่มีเรื่องกันเนี่ย
ฝั่งอายุสิบหกเราเรียกว่านางสาวเอละกันค่ะ
ที่ใส่ชุดนอนเขียวขาวอะนะ เขาบอกว่า ใช่ฮะ
พวกหนูอยู่ฝั่งพระประแดงใช่ไหม
มีกลุ่มเด็กบางประกอบมาหาเรื่อง

ตอนที่เขาแบบว่าแบบทะเลาะกันเนี่ยนะคะ

โอ้นี่แหละค่ะทีนี้อีกฝั่งหนึ่งบ้างค่ะ

ก็คือฝั่งของผู้หญิงใส่เสื้อชมพู
ใช่ฮะที่ตามมาสมทบกันทีหลังเนี่ยนะฮะ
เขาเล่าให้ฟังว่าผมมาจากพระรามสามมาถึงตรงนี้

ผู้หญิงมาบอกเขาบอกว่าเป็นเรื่องของผู้หญิงผู้ชายไม่เกี่ยวออกไปเลยนะ

พอแฟนมาถึงก็ยิงใส่เลย
เดี๋ยวให้ฟังไหมคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าค่ะ
หญิงฝั่งนู้นกลุ่มไหน ผู้หญิงฝั่งนู้นเขาเรียกพวกผู้ชายมา ผู้หญิงฝั่งนู้นกลุ่มไหนกลุ่มที่ไหนเด็กที่ไหน เด็กพื้นที่นี้อ่าแล้วผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งเด็กที่ไหน เด็กที่เนี่ยครับ

ของผู้หญิงแหละแต่ว่าไหนก็โทรตามมาแล้ว
ผมก็ต้องมาแต่ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ
ฝั่งนู้นเขาดันมีอาวุธก่อน

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมตำรวจสพพระประแดง

กล้องวงจรปิดในจุดที่เกิดเหตุตามตัวมาดำเนินคดี
เพราะบอกว่านอกจากยิงแล้วมันยังมีระเบิดด้วย
ใช่ฮะไอ้ที่ผู้ชายบาดเจ็บกันเนี่ย

ทีนี้ตำรวจต้องทำงานต่อนะฮะ
สำหรับคดีนี้นะครับเพราะเพิ่งจะเกิดขึ้นนี่เอง

ตอนที่มาถึงเนี่ยยิงกันหรือเปล่าปลาระเบิดใส่กันหรือเปล่านะครับ